คุณผู้ชมฮะเรื่องของวัดกับผู้ประกอบการมีปัญหากันนี่
คืออย่างนี้ฮะผู้ประกอบการเขาไปร้องเจ้าอาวาสวัดดังที่จังหวัดในนครสวรรค์นะ ค่ะ
วัดแห่งนี้เนี่ยเคยไปเช่าเมนลอยจัดพระราชทานเพลิงศพให้กับอดีตเจ้าอาวาส
แต่ปรากฏว่าไป เบี้ยวค่าเช่าสามเดือนแล้วนะเป็นเงินสองแสนนะ
ทีมข่าวไปเลยครับต้องตามครับเรื่องนี้ไปบ้านของนายสุพลสนธิเป็นผู้ประกอบการให้เช่าเมนลอย
และกำนันตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้
คุณสุพลเขาเล่าให้ฟังเขาเนี่ยได้รับติดต่อจากพระครูโสภิตธรรมานุศาสตร์
เป็นเจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิตรอำเภอตาคลีที่นครสวรรค์เพื่อจะขอเช่าเมนลอยเก้ายอดสามชั้น
แล้วก็ขอเช่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเชื้อเพลิงดีเซลและพลุตะไลด้วย
ก็ตกลงกันเสร็จสับเรียบร้อยราคาสองแสนบาท
จะเอาไปติดตั้งที่วัดใหม่หนองน้ำขุ่นอำเภอบรรพฤษภิสัยที่นครสวรรค์
เขาจะจัดงานพระราชทานเพลิงศพอดีตเจ้าอาวาสวัดใหม่หนองน้ำขุ่นครับ
ในวัน ที่สามสิงหาที่ผ่านมา ทีนี้พิธีการต่างครับ
เสร็จสิ้นปุ๊บมีการลื้อถอนอุปกรณ์ทั้งหมดในวันที่เจ็ดสิงหาคม
วันรุ่งขึ้นแปดสิงหาคมคุณสุพลไปติดต่อกลับไปหาพระครูโสภิตธรรมานุศาสตร์เนี่ย
ครับ จะไปถามถึง หลวงพ่อค่าเช่าล่ะ ปรากฏว่ามีการ ขอผัดผ่อนไปสัปดาห์หนึ่งครับ พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งอืม เสร็จงานครับ
พอถึงกำหนด พี่สุพลก็ทวงถามไปอีกหลายครั้งนะ
โดนผัดผ่อนตลอด ผัดผ่อนเรื่อยมา จนกระทั่งล่าสุดปิดมือถือหายไปเลยฮะ
พี่สุบลติดต่อทางวัดไม่ได้เลยจนตอนนี้ล่วงเลยมาเป็นเวลาสามเดือนแล้ว
เขาเองเนี่ยพยายามติดต่อทุกช่องทางนะทำหนังสือสอบถามไปแจ้งเรื่องไปยังวัดใหม่หนองน้ำขุ่น
เงียบ เงียบกริบเลยไม่มีคำตอบเลยที่สำคัญคือ แม่ไอตอนทำสัญญาสองแสนนะพี่น้ำแข็ง
ไม่ได้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร อ้าวไม่ได้มีหนังทรงหนังสือไม่ได้เซ็นอะไรไว้เลยเห รอ โหย ไม่มี เลย
ปากเปล่าล้วนๆครับ และล่าสุดครับพระครูโสภิตธรรมานุศาสตร์ โทรติดต่อกับลูกน้องบอกว่าเดี๋ยวจะจ่ายค่าเช่าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่เก้าอีกหกวันค่ะ
นอกจากนี้ครับทีมข่าวเดินทางไปที่วัดพุทธนิมิตร
แต่ก็ไม่ได้เจอกับพระครูโสภิธรรมานุศาสตร์เจ้าอาวาสครับ
พระลูกวัดเนี่ยบอกเพียงว่าอ๋อท่านเจ้าอาวาสไม่อยู่

เพราะว่าเห็นท่านออกไปตั้งแต่เช้าแล้ว
เมื่อสอบถามชาวบ้านและพ่อค้าผลไม้ในวัด
ก็บอกว่าเออพวกเขาหลังไม่ค่อยเห็นเจ้าอาวาสแล้วฮะ
เพราะเหมือนได้ยินว่าน่าจะมีกิจนิมนต์อยู่ตลอดเลย

อยากรู้ว่าตอนทำสัญญากันเนี่ยกำหนดระยะเวลาไหม
แล้วก็จะมีการผ่อนจ่ายหรือเปล่าหรือจ่ายรวดเดียวเลยสองแสน
เออแต่ว่านะตอนนี้ก็ที่กำหนดไว้คือ สิบห้า พฤศจิกายนนะท่านจะจ่ายค่าเช่าครับ